ตอนนี้โรงเรียนมัธยมนะฮะก็เริ่มทยอยเปิดเรียนกันแล้ว
ค่ะ มหาวิทยาลัยเขาคนละตารางโปรแกรมกันนะครับ
เปิดปิดเทอมเนี่ยนะฮะตอนนี้เริ่มเปิดเทอมอาชีวะนะ
มัธยมอะไรพวกนี้นะครับแต่ชาวสมุทรปราการบอกว่า
เทอมของเด็กเหมือนกับเปิดเทอมของชาวสมุทรปราการไปด้วย
ค่ะต้องคอยหลบลูกกระสุน หลบการตีกันของเด็กช่างกล
อาชีวะที่สมุทรปราการ เปิดปุ๊บใส่กันเลยเหรอคะ?
วันนี้ใส่กันเลยฮะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
พ่อ มันยิงกันอะมันมีปืนด้วย

นี่เขาอยู่บนรถเมย์ ผ่านไปพอดีเห็นไหมฮะ ค่ะ
ข้างทางเนี่ยกำลังไล่ทำร้ายกันเลยมียิงใส่กันด้วย
โดนคนเจ็บไปคนนึงนะครับ ก็ผู้โพสต์เนี่ยบอกว่านักเรียนช่างกลสองกลุ่ม
ในคลิปเนี่ยบอกว่าหลังจากโรงเรียนปิดภาคเรียนไปเกือบสองเดือน
เมื่อวานนี้หลายโรงเรียนเริ่มเปิดเรียนวันแรกพี่น้องประชาชน
จึงได้พบเจอแต่ภาพเก่าเดิมที่มีกลุ่มผู้กล้า
วิ่งไล่กวดเอามีดเอาปืนไล่ยิงไล่ฟันกันตามท้องถนน
ชัดเลยเห็นไหมเนี่ยแม่เอาปืนมาอย่างนี้เลยนะครับ
ที่ปรากฏในคลิปเป็นพื้นที่บริเวณถนนสุขุมวิทย์
หน้าพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวันหรือว่าช้างสามเสียนนะครับ
ในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ ในภาพมีกลุ่มนักเรียนชายกลุ่ม
ยืนอยู่ใต้สะพานด้านหน้าช้างสามเสียนพอเห็นคู่อริขี่จักรยานยนต์ผ่านมา
ก็ใช้ปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดยิงเข้าใส่ทันทีนะฮะ
มีนักเรียนช่างอายุสิบแปดปีถูกยิงบาดเจ็บคนหนึ่งนะครับ
กระสุนเข้าที่ต้นขาข้างซ้าย
กลุ่มผู้ถูกยิงขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาสามคน

คนบาดเจ็บเนี่ยเป็นคนนั่งหลังสุดนะฮะเขาบอกว่าเขากำลังจะไปเรียนกัน
มาถึงที่เกิดเหตุมีกลุ่มนักเรียนต่างสถาบัน ท้าทายกัน
แล้วฝั่งตรงข้ามที่ยืนอยู่ใต้สะพานก็ยิงปืนใส่ทันที
คือมันอยู่ใต้สะพานกลุ่มหนึ่งนะ อีกกลุ่มหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาริมถนนอีกฝั่งหนึ่ง
มันยังตะโกนท้าทายกันได้แล้วก็ยิงใส่กันเนี่ยนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองสมุทรปราการก็ไล่ตามจับนักเรียนช่าง
ในกลุ่มที่ยิงใส่เขาเนี่ยได้หกคนนะครับอายุตั้งแต่สิบหกถึงสิบเก้า
หนีกันไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในชุมชนสี่ไร่อำเภอเมืองสมุทรปราการเนี่ยฮะ
บ้านหลังเนี้ยครับ โอ้โห แล้วไปตรวจค้นในบ้านนะ
มีปืนปากกามีปืนบีบีกันที่ดัดแปลงแบบใช้กระสุนจริงได้อะ
มีกระสุนปืนมีระเบิดขวดมีระเบิดปิงปอง
มีมีดอีกหกเล่ม โอ้โหไหวไหมเนี่ยไปมั่วสุมกันอยู่อย่างเงี้ย
มันจะไปรบกับใคร โอ้โห ถึงว่า พันตำรวจเอก ค่ะ
ฐานุพงศ์แสงซื่อภูมิกับการสพเมืองสมุทรปราการ
บอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นคนยิงกับพวกเนี่ย
สารภาพรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุยิงเขาจริง
บอกว่ามีปัญหาโกรธแค้นส่วนตัวกันมาก่อน
ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
ข้อหาเรื่องของการครอบครองอาวุธนะฮะ
แล้วก็ส่งตัวไปสถานพินิษฐ์
คุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการแล้ว

ก็ทางตำรวจสมุทรปราการบอกว่า
ก็คงต้องวางมาตรการแล้วล่ะครับ

เดี๋ยวจัดชุดปะฉะดะของแต่ละสพ.
ไปป้องกันปราบรามในพื้นที่เสี่ยง
เดี๋ยวพวกเด็กช่างกลอาชีวะเจอกันก็จะมาซัดกันอีก
โหไม่น่าเชื่อนะเปิดเทอมปุ๊บใส่กันเลย
แล้วเราต้องเสียกำลังเจ้าหน้าที่
เสียกำลังเงินกำลังงบประมาณไป
เพื่อจะเนี่ยควบคุมดูแลไม่ให้เด็กนักเรียนไล่ตีกันไล่ยิงกัน